มาถึงข่าวที่สายพลังใบดูหน่อยก็แล้วกัน
เพราะว่าอย่างคุณบีมยังเป็นแบบนี้เลย
คุณบีมพลังใบครับโพสต์ภาพตัวเอง
เห็นไหมครับรูปซ้าย ดื่มน้ำอะไรสักอย่างนะครับ
จากขวดใหญ่นั้นน่ะ ลักษณะเหมือนแบบแก้กระหาย
แต่พอหลังจากดื่มแล้วโพสต์ภาพด้านขวา อ่า
หน้าซีดปากซีดเลยนะฮะ หน้าซีดปากซีดเลย
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับในไอจียังลงแคปชั่นด้วยว่า
อาการเหลืองคืออาการข้างเคียงจากกัญชา
ที่พบได้ในคนที่ไวต่อสาร ซึ่งได้รับปริมาณมากเกินควร
ถ้าเจอแบบนี้ดื่มน้ำเปล่าเยอะเพื่อลดอาการณสหาย
แต่ถ้าให้ดีควรอาเจียนนะครับย้ำว่าอย่าลืมใช้ในปริมาณที่เหมาะสมครับ
หลังจากโพสต์เป็นกระแสออกไปทีมข่าวได้คุยกับคุณบีมฮะ
คุณบีมออกมายอมรับบอกว่าเครื่องดื่มคือน้ำกระท่อม
มีคนเอามายื่นให้ ดื่มเข้าไปโอ้โหอ่อนเพลีย
ก็เลยเอา เรื่องราวนี้นะครับมา โพสต์ ลงโซเชียล มีเดียเพื่อ เตือน ครับคุณ ยังไง แล้วผม จะเติมไปพี่เออเป็นยัง ไงนะ
เตือนให้เห็นถึงผลเสียฮะ มันคือน้ำเพียวที่ไม่ผสมยาแก้ไออะไรทั้งนั้น
บางคนไม่ชอบเสพความเมาครับพี่ผมเป็นเป็นสายชอบแบบออกกำลังกายฉะนั้นน้ำมันขมนรกที่เห็นอย่างนั้นหลายคนแนะนำอ้อยน้ำอ้อยโอ้โห ขมปิดเลยผมก็เห็นแล้วว่ากระท่อมกับกัญชาไขว้กันว่าไขว้กันไปมากเกินไปเกิดอะไรขึ้นผมก็เหลืองเหลืองคือที่ไม่สีคืออาการพับกกเขียงรู้สึกว่าอยากจะอ้วกเหมือนแห้งเหล้าขยับตัวก็อ้วกจะพุ่งแล้วครับพี่เรื่องนี้ผมถึงเตือนเสมอ
ไปดูคลิปเก่าๆผมทุกอย่างผมไม่เคยปลุกเร้า

เติมแล้วเพี้ยนคืออะไรหรือกินน้ำท่อมมากไปมันเป็นยังไง
คุณบีมย้ำบอกว่าไม่เคยสนับสนุนให้ใครยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาทำกิจกรรมก็ให้รู้ถึงพิษภัยของมันมาโดยตลอด

เป็นเพียงแต่รูปแบบนะมันอาจจะดูดุดันตามบุคลิกของเขา
ส่วนคุณหมอมาให้ความรู้คุณผู้ชมอันนี้ฟังหน่อยนะครับ
ย้ำนะครับการใช้พืชทั้งสองชนิด
การบริโภคกัญชาหรือกระท่อมปริมาณมากเนี่ยทำให้มีการอาเจียน
แล้วก็ร่างกายขาดน้ำเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าร่างกายขาดน้ำเนี่ย
ถ้าภาษาที่พูดกันเองก็เรียกว่าหน้าซีดหน้าเหลืองนะครับ ลักษณะปากจะแห้งนะครับ
แล้วก็มีตาโหลดูหน้าตาซีดเซียวครับคนไข้ดูอ่อนเพลีย
ถ้าหากว่าเราสามารถคลำชีพจรได้เนี่ยชีพจรก็จะเต้นเร็วมาก
บางครั้งเนี่ยถ่ายมากอาเจียนมากจนกระทั่งพวกความดันตกก็มีได้
จริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่อาการจะไม่ค่อยรุนแรงนะครับ
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าร่างกายเสียน้ำ
เราก็ดื่มน้ำเกลือแร่ครับทดแทนเข้าไป

แล้วก็อาจจะใส่เกลือเล็กน้อยเหมือนน้ำเกลือครับ

เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความรู้ในการใช้งานด้วยนะคะครับ